แต่ที่จังหวัดแพร่ครับน้องภูผาเด็กวัยสามขวบ
หายไปจากบ้านเหมือนกันหายไปสองวันแล้วคุณผู้ชม
สุดท้ายเมื่อวานนี้ เป็นที่น่าเศร้าครับเจอร่างน้องแล้ว
เมื่อวานนี้หลังจากตำรวจรับแจ้งว่ามีเด็กหายออกจากบ้าน
ในพื้นที่บ้านทุ่งศรีอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ทราบชื่อก็คือน้องภูผาวัยสามขวบ
ชื่อจริงก็คือเด็กชายภูวริศศรีภูมิน
ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านและญาติญาติช่วยกันระดมกำลังกันออก

ทั้งบนบกทั้งลำห้วยตอนแรกยังไม่เจอ

ยายของน้องภูผาชื่อยายผ่องศรีก็เล่าแบบนี้ว่า
พ่อแม่ของน้องภูผาเนี่ยแยกทางกัน
ยายก็เลยต้องรับหน้าที่ดูแลเลี้ยงหลาน
แล้ววันนั้นก็ให้หลานหยุดเรียนเพราะว่าหลานป่วยเป็นหวัด
ก่อนเกิดเหตุเธอก็ทำงานอยู่บนบ้านอยู่ชั้นบนนะ
ปล่อยให้หลานภูผาเล่นอยู่ข้างล่างครับ
พอทำงานบนบ้านเสร็จลงมาอ้าวหลานหาย
เรียกหาภูผาภูผาหาไม่เจอ
เธอเลยขอให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือด้วย

ก็ออกกันตามหาบริเวณรอบบ้านอีกครั้ง
ไปจนถึงริมลำห้วยแม่คำ
ก็มีการประสานขอชุดนักประดาน้ำเนี่ยร่วมกันค้นหาตามลำห้วย
ปรากฏว่ามีคนหนึ่งไปเจอรองเท้าเด็กครับตกอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปหนึ่งกิโล
ก็เลยนำมาให้ญาติดูปรากฏอ้าวนั่นไม่ใช่ของน้องภูผาครับ
ชาวบ้านก็ค้นหากันต่อทั้งบริเวณด้านหลังวัดทุ่งศรี
แล้วก็ตามจุดต่างในหมู่บ้าน จนกระทั่งช่วงค่ำเวลาสองทุ่มเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ต้องหยุดต้องยุติการค้นหาชั่วคราวครับ
แต่กลุ่มชาวบ้านและญาติญาติยังไม่ละความพยายามยังค้นหาต่อเนื่อง
จนสี่ทุ่มคุณผู้ชมดึกเลยนะไปเจอร่างน้องภูผาครับ
ร่างของน้องภูผาลอยมาติดอยู่ใต้ต้นไผ่บริเวณลำห้วยแม่คำมี
ก็เลยแจ้งให้ทีมกู้ภัยนำร่างน้องภูผาขึ้นจากน้ำแล้วก็ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนจะนำร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ โอ้ แสดงความเสียใจ ด้วยนะฮะ ค่ะ เป็นข่าว เศร้า นะฮะอืมนะครับ